ก็ถูกส่งตัวเข้าทันทะสถานหญิงกลางทันที
นะครับหลังศาลไม่ให้ประกันตัว
ท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็เล่าให้ฟังด้วยว่า
เมื่อคืนคุณพิงกี้เป็นอย่างไร ค่ะ
กรณีนางสาวสาวิกาชัยเดชครับหรือคุณพิงกี้
ผู้ต้องหาอายุ สามสิบหก ปีพร้อมกับคุณแม่และพี่ชาย
ทั้งหมดนี้ก็เป็นผู้ต้องหาในคดีเดียวกันครับ
ถนนงามวงวานกรุงเทพทันทีหลังศาลไม่ให้ประกันตัว
เมื่อวานนี้ครับคุณพิงกี้กับคุณแม่มีรายงานว่า
เดินทางมาถึงทัณฑสถานหญิงกลางตอนสองทุ่ม
โดยอยู่ในแดนแรกรับแล้วก็ต้องกักตัวห้าวันตามระเบียบ
ซึ่งทนายความหรือญาติเนี่ยจะไปขอเข้าเยี่ยมไม่ได้นะครับ อืม
ท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์ท่านอายุสินทพันธ์ครับ

ทัณฑสถานหญิงกลางรับตัวคุณพิงกี้และคุณแม่เรียบร้อยแล้ว
แต่ยังต้องอยู่ในห้องกักโรคร่วมกับผู้ต้องหาอื่นรวมแปดคน
เหมือนผู้ต้องขังรอพิจารณาทั่วไป

อันนี้ท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์รายงานมานะฮะว่า
คุณพิกกี้เนี่ยไม่ได้มีอาการเครียดอะไร

ทานอาหารเช้าทานข้าวสวยกับแกงจืดลูกชิ้น

มันเป็นประเด็นนะ ที่โลกโซเชียลตั้งคำถามว่าเอ๊ะถ้าอย่างเงี้ยต้องตัดผมสั้นเลยไหมเป็นประเด็นนะ
แต่เป็นผู้ต้องหารอการพิจารณา
เรื่องนี้ครับท่านบอกว่า สำหรับทรงผมผู้ต้องขังระหว่างรอพิจารณาคดีเนี่ย
ต้องปฏิบัติตามระเบียบเรือนจำซึ่งมีระบุไว้อยู่แล้ว
เรื่องทรงผมที่เป็นมาตรฐานแต่ระหว่างนี้
ผู้ต้องหาอาจยื่นประกันตัวก็เป็นไปได้ที่จะยังไม่ตัด ค่ะ
แต่ถ้าหากมันยาวเกินไปคือท่านก็ไม่ได้ ชี้ ชัดนะ ไม่ได้ชี้ ชัด ชัดนะ
ท่านก็บอกว่าถ้ามันยาวไปเนี่ยก็ต้องเป็นไปตามระเบียบของเรือนจำครับ ค่ะ
เมื่อวานนี้เนี่ยรับตัวเสร็จเมื่อประมาณสองทุ่ม
ตรวจโควิดตรวจอะไรเรียบร้อยแล้ว
ตอนเช้าเนี่ยเช้านี้ก็ตื่นขึ้นมาก็ไม่มีอาการเครียดอะไรนะเป็นปกติ
ก็พูดคุยกับมารดาอยู่นะครับอะไรเนี่ยนะครับก็
ก็ไม่มีความเครียดอะไร อาหารมื้อเช้าจะเป็นข้าวสวยกับ แกงจืดลูกชิ้น นะ
ก็พักผ่อนได้ไม่ไม่ถึงกับเครียด
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคือถ้าเกิดว่าพูดถึงคดีนี้เนี่ย
ก็จะมีนายอภิรักษ์โกธิเป็นผู้ต้องหาที่หนึ่ง
ก็โดนจับไปตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ สิบห้าครับ
มกราคมก็โดนเรื่องร่วมกันหลอกลวง
การโฆษณาชักชวนประชาชนทั่วไปให้เข้าร่วมลงทุน
ผ่านช่องทางอินเตอร์เน็ตในเว็บไซต์ในเฟซบุ๊ก
คือเขาอ้างแบบนี้คุณผู้ชมว่าเดี๋ยวจะเอาเงินที่ลงทุนมาเนี่ย
ไปซื้อขายอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราสกุลต่าง

ร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของเงินผลกำไรที่ได้จากการนำไปลงทุนเทรดค่าเงิน
เนี่ยอันนี้มันเป็นสิ่งที่พอหลายคนเห็นผลตอบแทน
มันล่อตาล่อใจลงไปหมื่นนึงนะ
ยังบอกด้วยนะว่า คุณไม่ต้องมีความรู้นะเรื่องการ เทรด Forex เนี่ย เออ ใช่ ใช่
แต่ได้ถึง หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม?
แบบนี้ค่ะใครก็อยากที่จะไปร่วมลงทุน

ทั้งทางพี่ชายคุณพิงกี้คุณพิงกี้แล้วก็คุณแม่เนี่ย
แล้วคุณพิงกี้กับครอบครัวก็บอกว่าโดนชักชวนให้ร่วมลงทุน
ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชน

ครับ และเมื่อวานครับอัยการยื่นฟ้องอืม

เป็น จำเลยในคดีฐานฉ้อโกงประชาชน ค่ะ
นับผู้เสียหายดูแล้วคุณผู้ชม เก้าพันแปดร้อยยี่สิบสี่ รายครับ ค่ะ
มูลค่าความเสียหายเนี่ยเกิน สองพันสี่ร้อย ล้านบาท

คดีนี้ครับนายกิตติเกตหรือว่าชื่อเดิมคือ
สรายุทธชัยเดชพี่ชายของคุณพิงกี้เป็นจำเลยที่หนึ่งนะ
ส่วนพิงกี้กับคุณแม่เป็นจำเลยที่สองและสามตามลำดับครับ
แต่เบื้องต้นเนี่ยจำเลยยังให้การปฏิเสธ
ต่อมาคุณพิกกี้กับคุณแม่ยื่นขอประกันโดยวางโฉนดเป็นหลักทรัพย์ครับ
ศาลท่านมีคำสั่งพิเคราะห์ความหนักเบาแห่งข้อหา
ประกอบกับพฤติการแห่งคดี มีอัตราโทษสูงครับ
มีความเสียหายจำนวนมากอย่างที่บอกไป สองพันสี่ร้อย กว่าล้านบาทเนี่ย
คือผู้เสียหายก็เยอะด้วยเป็นวงกว้างเลย
ก็เลยไม่อนุญาตให้ประกันตัวพร้อมออกหมายขัง
ส่งไปเรือนจำทัณฑสถานหญิงกลางทันที
ศาลประทับฟ้องคดีไว้พิจารณาครับ
แล้วก็มีคำให้การเนี่ยคำให้การของจำเลยทุกคนก็ถูกสอบแล้วนะฮะ
มีการให้การปฏิเสธต่อสู้คดีจึงนัดคู่ความตรวจพยานหลักฐาน
ในวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้เดือน หน้านะครับอืม
ใช่ค่ะเอาจริงๆคือกลุ่มนี้เนี่ยอย่างที่บอกค่ะ
ว่าทางอายการยื่นฟ้องสามสำนวนนะ
เรื่องของนายอภิรักษ์โกรธภูเนี่ยอันนี้สำนวนหนึ่ง
แล้วอีกคดีที่สองเนี่ยก็คือฟ้องกลุ่มแม่ข่าย
คดีนี้สารสั่งรวมพิจารณาเป็นคดีเดียวกัน
แล้วก็มีการนัดตรวจพยาน ยี่สิบเก้า สิงหาคมตอน เก้าโมง
แล้วพอเมื่อวานยื่นฟ้องคุณพิงกี้ไปใช่ไหมคะ

แล้วหลังจากนี้ค่ะจากการตรวจสอบเนี่ย
ปรากฏว่าการกระทำของจำเลยทั้งสามกลุ่มเนี่ย
มันมีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงค่ะ
ออกหมายเรียกผู้ต้องหาอีกสิบหกคนมาสอบนะคุณผู้ชม
อันนี้ฟ้องไปแล้วยี่สิบสี่คน ล่าสุดเลยนะคุณผู้ชม
นักข่าวพยายามติดต่อสอบถามคุณใบเตย
เมื่อเช้าติดต่อไปแต่ก็ยังไม่สามารถติดต่อได้

ที่ทางนายประยุทธ์เพชรคุณรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ย
คือเรื่องของทางคดีเนี่ยเดี๋ยวต้องพิสูจน์กันว่า
จำเลยแต่ละคนมีความผิดส่วนไหนบ้าง
แต่ว่าเราก็ต้องเตือนกันนะครับว่าเรื่องของแชร์ลูกโซ่
มันมีมาทุกยุคทุกสมัย แต่มัน เปลี่ยนไปเรื่อย ใช่ ค่ะ

ใช่ใช้บอร์ดเทรดแบบนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดเลย
คือเราต้องศึกษาหาความรู้ในเรื่องนั้นให้ดี
ก่อนที่จะไปลงทุนจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อนะคะ